อันนี้โชคไม่ดีเลยครับหมาหมู่ฮะ
หมาหมู่เหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยซึ่งตกเป็นเหยื่อนะฮะ

โอ้โห ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอครับ
เนี่ยครับคุณมิ้นคุณผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามีฝูงหมาจำนวนไม่น้อยอยู่บนถนน
แล้วมีหลายตัวบางตัววิ่งตัดหน้าระหว่างที่คุณผู้หญิงคนนี้เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วทำให้รถฉลบล้ม เนี่ย

เรายังคงอยู่ในพื้นที่อายุทยาครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เคราะห์ร้ายเนี่ยหน้าตาของเธอนี่คือเลือดอาบนะ

ปฐมพยาบาลกันแบบนี้เลยครับ
มอเตอร์ไซค์เองก็เสียหายไม่แพ้กับคน
เกือบเสียโฉมเลยอะ ก็คือถลอกแบบหน้าครูดไปกับพื้นเลยอะ แล้วแผลเป็นเวลาตกสะเก็ดจะยังไงเนี่ย
แล้วหมาเหล่านี้หมาใครใครจะช่วยเหลือใครจะรับผิดชอบเธอได้บ้าง
คนเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้ครับขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านจะไปทำธุระ
มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมดูภาพด้านขวาของจอนะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยมันมีหมาบางตัวที่วิ่งข้ามถนนแบบกระชั้นชิด

ระยะไกลกะว่าเออเบรกตรงนี้น่าจะยังพออยู่ไม่ให้ชนน้องหมา
แต่จังหวะนั้นคือมันฉลบครับเพราะว่าถนนตรงนี้

คุณมิ้นคุณผู้ชมน้ำท่วมพอน้ำลดเสร็จปั๊บเนี่ย
ถนนมันเลยยังไม่เรียบครับ มันมีพวกเศษหินเศษกรวดอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ
พอแตะเบรกปั๊บเจอกับถนนที่ไม่เรียบ
ก็เลยมีการแฉลบแล้วล้มอย่างแรง ลองฟังครับ ค่ะ
รถมอไซค์เขาวิ่งมาอย่างเร็วเพราะถนนมันว่างใช่ปะล่ะ
ครับ เขาจะวิ่งมาเร็วหมาหมาก็อยู่หน้าร้านนี่เป็นฝูงเลย
แล้วก็ขับกันไล่ขับกัน
อีกตัวก็วิ่งตัดไปมอไซค์มาทันพอดี
มอไซค์มาพอดีชนกันเลย ชนทั้งหมาทั้งคนกิ้งเลย ครับ
พี่คนนี้คือเป็นชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
ส่วนคนเจ็บเองตอนนี้ก็ยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมได้มากนัก
คือปากก็เจ็บหน้าก็เจ็บไปส่งโรงพยาบาลครับ
คำถามคือเธอจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้บ้าง
เพราะหมาหมู่ฝูงนั้นไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ

ต้องระมัดระวังด้วยนะแบบนี้นะฮะ